นาฬิกาสามสิบสี่นาทีแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะเบรกนี้มีข่าวใหญ่อยู่หลายข่าวเหมือนกันนะฮะ
และอีกข่าวที่สำคัญคือข่าวแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะว่ามีการไปพบศพทาบรก
แต่ว่าคราวนี้ถูกยัดไว้ใต้เบาะรถเมษาย๑๒

ตอนแรกเนี่ยโชเฟอร์รถเมย์เนี่ย
นึกว่าเป็นห่อปลาร้าที่ใครลืมทิ้งไว้บนรถ
แต่ปรากฏว่าพอไปเปิดดูตกอกตกใจเลยนะครับ

วิ่งระหว่างห้วยขวางปากคลองตลาดนะครับ
ประสานมูลที่กู้ภัยไปที่อู่รถเมย์

บนรถเมสีขาวแดงบริเวณท้ายรถใต้ที่นั่งผู้โดยสารเนี่ย
พบศพเด็กทาบรกไม่ทราบเพศ
สภาพร่างกายครบสมบูรณ์แล้วนะครับ
อายุคันของแม่น่าจะประมาณห้าเดือน
ห่อด้วยถุงพลาสติกซ้อนสองชั้น
โดยนายภัยบูลชัยผาอายุสี่สิบเจ็ดปี

ออกขับรถเมย์ตามปกติในกะดึกนี่แหละครับ
ตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มจนประมาณตีหนึ่ง
ขับรถกลับเข้ามาจอดที่อู่รถเมย์ตามปกติ
ตอนนั้นก็ต้องทำความสะอาดบนรถนะ

ปรากฏว่าไปพบถุงพลาสติกวางอยู่ใต้ที่นั่ง

ตอนแรกคุณภัยบูลคิดว่าเป็นปลาร้า
หรือว่าเป็นปลาส้มที่ผู้โดยสาร

แต่เมื่อเปิดออกดูครับตกใจแทบหงายหลัง

เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานไว้สองประเด็น
ศพเด็กทารกอายุคันไม่ครบ
อาจจะเกิดจากแม่ที่ไปทำแท้งเถื่อน

มาจากแม่แท้งลูกที่โรงพยาบาลขณะกลับบ้าน
อาจจะลืมซากเด็กไว้ก็ได้นะครับ
เป็นสองประเด็นที่ตำรวจสันนิษฐานไว้

ว่าใครเป็นผู้นำศพมาทิ้งไว้นะครับ